สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากเข้าฤดูฝนมาตอนนี้หลายบ้านเริ่มล้มหมอนนอนเสือกันแล้วนะครับ
และแน่นอนทุกปีนั้นในฤดูฝนอัตราผู้ป่วยนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แน่นอนตอนนี้หลายพื้นที่มีการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บต่างนานา
วันนี้จับตาเตือนภัยครับจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคภัยไข้เจ็บ
มาถึงภัยต่างที่มีโอกาสเกิดขึ้นในฤดูฝนแบบนี้มีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไร
รวมไปถึงใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างวันนี้ต้องติดตามกันดีนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ากลุ่มโรคหลักที่มีโอกาสเกิดในฤดูฝน
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดไข้หวัดใหญ่คออักเสบหลอดลมอักเสบปอดอักเสบปอดบวม
วิธีป้องกันง่ายนะครับด้วยการสวมหน้ากากอนามัย
รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ชุมชนล้างมือให้สะอาด
อกจากนี้เองอีกหนึ่งกลุ่มโรคที่ต้องระวังก็คือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร
โดยเฉพาะโรคอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษ บิดไทฟอยด์อหิวาตกโรค
มาพร้อมกับอาหารที่มีสิ่งเจือปนป้องกันได้ง่ายนะครับ
ด้วยการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้ง
ก็ต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่และที่สำคัญครับหลังเข้าห้องน้ำก็ต้องล้างมือด้วยนะครับ
นอกจากนี้เองฝนที่ตกมาเยอะแบบนี้มาแรงก็เยอะนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของยุงและยุงลายเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นภาหะนำโรคไข้เลือดออกดังนั้น
เพื่อป้องกันการระบาดของโรคดังกล่าว
วิธีง่ายก็คือทำลายแหล่งเพาะพันยุงลายนะครับด้วยการปิดแหล่งน้ำให้มิดชิดนะครับกางมุ้ง
ทำลายตัวยุงลายที่อยู่ในบริเวณมุมอับของบ้าน
นอกจากนี้เองยังมีหนึ่งโรคที่มักจะเป็นการในเด็กก็คือโรคมือเท้าปากนะครับ
สามารถที่จะพบได้เยอะในเด็ก
วิธีการติดต่อก็ง่ายนะครับด้วยการสัมผัส
ดังนั้นต้องระวังกันหน่อยสำหรับผู้ปกครอง
อกจากนี้โรคตาแดงโรคน้ำกัดเท้าก็มีโอกาสเป็นได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นออกจากบ้านเจอฝนตกกลับเข้ามาในบ้านต้องล้างน้ำสะอาดทันทีนะครับ
รวมไปถึงในระยะนี้ก่อนหน้านี้เราคงได้เห็นภาพข่าวกันนะครับ
มีพิษต่างตอนนี้ก็เริ่มบุกเข้ามา
ดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับทำความสะอาดบ้าน
ที่สำคัญครับน้ำที่เชี่ยวกรากในระยะนี้
อย่าปล่อยให้เด็กลงไปเล่นเด็ดขาด
อกจากนี้เองความชื้นเรื่องของน้ำนั้นก็มีผล

ดังนั้นกลับบ้านวันนี้นะครับต้องไปสำรวจปลั๊กไฟสายไฟให้เรียบร้อย
เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วรวมไปถึงไฟดูดนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้
เป็นภัยที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในฤดูฝนนี้

เรื่องของสภาพอากาศนั้นถือว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียว
สำหรับการดำเนินชีวิตในระยะนี้เพราะว่าค่อนข้างแปรปวนเหลือเกิน

สังเกตว่าขณะนี้เองบริเวณอ่าวเบงกอมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ทีเดียว
มีทั้งกลุ่มเมฆฝนกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองปกคลุม
ซึ่งกลุ่มเมฆเหล่านี้แหละนะครับก็จะได้รับอิทธิพล
พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรา
ซึ่งตอนนี้อยู่ในกำลังปานกลางนะครับ
แต่ว่าฝนทำไมไม่ตกในหลายพื้นที่ในระยะนี้
ปะทะเข้ากับแนวเทือกเขาตะนาวศรีที่กั้นพรมแดนไทยพม่าอยู่
ดังนั้นกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นจึงไปตกบริเวณประเทศพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
พื้นที่สีเขียวที่ปรากฏต่อไปคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกลงมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ
จะสังเกตว่าบริเวณที่มีสีเขียวเยอะจะอยู่ในบริเวณฝั่งตะวันตกประเทศพม่าซะส่วนใหญ่

ตามแนวฝั่งตะวันตกตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดแล้วก็บริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนม
พื้นที่เหล่านี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในระยะนี้ที่สำคัญ
คลื่นลมยังคงต้องระมัดระวังโดยเฉพาะใครที่จะเดินเรือบริเวณฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณสองเมตร
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
นี่คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ